ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับคือเด็กเก้าขวบผมร่วงหนักมาก
หลังจากไปฉีดวัคซีนแล้วก็ติดโควิด
คุณผู้ชมตอนนี้น้องโอ้โหศีรษะตรงกลางเกือบล้านนะฮะ
แล้วก็ด้านข้างผมหายไปด้านหลังผมก็หายไป
คือดูหายเยอะไปเป็นกระจุกเลยคุณ
ครอบครัวบอกว่าสงสัยจริงเลยว่าทำไมน้องผมร่วงแบบนี้
ทั้งที่ที่บ้านก็ไม่มีพันธุกรรมว่ามีคนผมร่วงนะ
ตั้งคำถามครับว่าเป็นเพราะฉีดวัคซีนป้องกัน
โควิดหรือไม่วอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบหน่อยนะฮะ
นี่ฮะกรณีโลกโซเชียลนะฮะได้มีการโพสต์เรื่องราวของ
เด็กคนหนึ่งนะครับผมร่วงโดยระบุว่าเด็กอายุเก้าขวบผมร่วง
เพราะฉีดวัคซีนป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือไม่น้อง
อายุแค่นี้นะครับจะเติบโตมาอย่างไกลสื่อและสังคมช่วย
ตรวจสอบส่งเรื่องราวให้สสจภูเก็ตนะฮะคือสาธารณสุข
จังหวัดภูเก็ตหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องตรวจสอบหน่อยอ่าเป็น
ลูกสาวนะคุณนะลูกสาวเก้าขวบนะครับฉีดวัคซีนเข็มสองประมาณ
เดือนพฤษภาคมพอถึงเดือนกรกฎาคมผมเนี่ยค่อยร่วงจน
ตอนนี้ร่วงจะหมดศีรษะมันเกี่ยวกับวัคซีนหรือไม่ครอบครัว
ก็ให้ข้อมูลมาเพิ่มเติมนะครับบอกว่าน้องไม่มีประวัติแพ้
ยาใดนะปกติเนี่ยผมดกดำไม่มีกรรมพันธุ์คนในบ้าน
ผมร่วงมาก่อนตอนนี้น้องมีอาการผมร่วงและร่วงหนักมาก
ใกล้จะล้านแล้ว ไปตรวจ คลินิกหมอ ผิวหนัง เฉพาะทางเนี่ย ล่า เอ่อไปฉีดวัน ที่ ยี่สิบสามสิ
สุดก็ตรวจกับหมอโรงพยาบาลหมอผิวหนังเนี่ยบอกว่าเป็นโรค
ผมร่วงเป็นหย่อม คือยังงงฮะ ยังงงว่าอะไรเป็นโรคผมร่วง ค่ะ
เป็นหย่อมนะครับครอบครัวก็เลยสงสัยฮะนี่แต่ก่อนน้องที่ไปฉีด
คุณ เด็กผม ยาว เออแล้วเด็กเก้าขวบอะ น้องกำลังโตอะ ห น้าตาน่ารักด้วย อะ เออนะครับ อืมผม ยาว ใช่ค่ะ เนี่ยคุณดูสิbefore after ใช่ค่ะ
ล่าสุดเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาเมื่อวานนี้
ผู้สื่อข่าวได้ไปพูดคุยกับแม่ของน้องวัยเก้าขวบคนนี้
ที่บ้านพักในอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะครับแม่บอกว่าจริงๆน้องสุขภาพดีมากๆนะเล่นกีฬาทุกอย่างชอบเล่นเซิร์ฟสเก็ตแล้วเป็นเด็กแข็งแรงเป็นเด็กสดใสที่บ้านไม่มีใครเข้าโรงพยาบาลด้วยซ้ำเลยเพราะที่บ้านก็เป็นคนแข็งแรงกันหมดแต่หลังจากฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
มาเมื่อประมาณเดือนกว่าเริ่มมีอาการฮะ
คือฉีดเข็มสองประมาณเดือนพฤษภาคม
แล้วก็น้องก็ติดโควิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม
ตอนแรกโทรไปสอบถามคุณครูที่โรงเรียนบอกว่า

เพราะเห็นผมน้องร่วงเป็นกระจุก

ทางโรงเรียนก็บอกแบบนี้บอกไม่มี
ไม่มีการทะเลาะกับเพื่อนไม่มีการดึงผมกัน
ผมหลุดร่วงเป็นกระจุกไม่มีครับ
ต่อมาคุณแม่ลองค่อยเอามือดึงผมน้องคุณ
แค่ดึงเบาผมน้องหลุดออกมาเลย

เหมือนแค่จะลูบผมก็หลุดออกมาแล้ว

ทีนี้ตั้งข้อสังเกตกันไว้ที่น้องผมร่วง
หนึ่ง ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด
กับสองติดโควิดในระยะเวลาหลังฉีดวัคซีนได้เดือนกว่า
หรือเปล่ามันเป็นแบบนี้หรือเปล่านะฮะ
ทางครอบครัวยังคาใจอยู่นะครับ
ก็อยากให้หน่วยงานหรืออะไรที่แบบเกี่ยวข้อง
อยากให้มาช่วยช่วยดูแลหรือว่าช่วยดูว่าน้องเป็นอะไร
เพราะปกติน้องแข็งแรงดีมาก
ไม่เคยมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเลยนะคะ
ลูกหนูคือแบบเป็นอย่างนี้แข็งแรงดี
ตั้งแต่หลังจากฉีดวัคซีนนี้
ผมล่วงล่วงแบบตอนนี้จะหมดหัวแล้วค่ะ
ก็เลยแบบเราเองก็เครียดเนอะ
คนเป็นพ่อเป็นแม่หนูเลี้ยงมาแบบ
ไม่เคยที่ว่าแบบจะเป็นอะไร
ถ้าเกิดผลกระทบจากการฉีดวัคซีนจริงนะ

แบบ มันย่ำแย่ทุกวันนี้หนูมองหน้าลูกอะ
รู้สึกแย่นอนไม่เคยหลับ
สงสารลูกแล้วก็แบบ
จะพาไปซื้อวิกผมอะไรอย่างนี้

แม่ให้ใส่ผ้าคุมหัวอิสลามดีไหม
จะยิ่งทำให้น้องรู้สึกแย่ว่าเออ

อนุญาตให้เป็นกรณีพิเศษ
ในการใส่ผ้าคลุมหัวไป

เป็นห่วงลูกสาวโดยเฉพาะเรื่องสภาพจิตใจไงคุณนะ

ทีนี้ทางด้านของนายบัญชาธนูอินในอำเภอทะหลาง

ให้ทางสาธารณสุขอำเภอโทรศัพท์มาสอบถามอาการของน้องก่อนเลย

เพื่อให้การช่วยเหลือรักษาและหาสาเหตุที่แท้จริง
เพื่อทำการรักษาต่อไปต้องรีบช่วยแล้วล่ะคุณนะ
เพราะมีผลต่อเรื่องของสภาพจิตใจของคนในครอบครัวด้วยแหละนะครับ
มันเป็นคำถามที่ค้างคาใจนะฮะ